คนเป็นพ่อเป็นแม่ใจแตกสลายเลยครับ
คือก่อนหน้านี้ลูกชายประสบอุบัติเหตุ
รถล้มแล้วภาวะเกิดภาวะสมองตาย

วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อ
และเป็นวันที่ลูกชายเสียชีวิตครับ
แต่หนึ่งชีวิตที่จากไปสามารถช่วยได้อีกหลายชีวิต
ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะฮะ แม่อนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ครั้งนี้กับลูกด้วยนะลูกทานนะลูกนะไม่ต้องเกิดแล้วลูก หนูได้บุญใหญ่นะลูกช่วยชีวิตคนต่อได้เยอะ แม่ขออนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้กับ

เพราะว่าวันนี้ลูกชายเสียชีวิต
แล้วขอบริจาคอวัยวะเพื่อต่อชีวิตคนอื่น
อีกประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ คนครับ
คุณแม่โสภาน้อยจันดาและคุณพ่อพงพันธ์สังศรีครับ
เป็นพ่อและแม่ของเด็กชายอดิศรอายุ สิบห้า ปี

ก้มไปกอดหอมร่างของลูกครับ
เพื่อบอกให้ลูกรับรู้ว่านี่คือบุญใหญ่นะลูก
อนุโมทนาบุญสร้างกุศลไปพร้อมกัน
เต็มไปด้วยรอยน้ำตาแล้วก็เสียงร้องไห้

ตรงกับวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อพอดี
คุณพ่อเกิด สิบเก้า มีนาครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว

ส่วนคุณแม่เนี่ยเกิดก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเกิดเมื่อสิบหกมีนาคม
น้องอดีศรเกิดอุบัติเหตุครับ
เมื่อตอนช่วงวันที่ สิบสอง มีนาที่ผ่านมา
นี่นะฮะเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ

เกิดอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชน
บริเวณถนนสายปราจีนบุรีบางแตนครับ
แล้วก็ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

คุณแม่คุณแม่อธิษฐานขอให้ลูกตื่นฟื้นขึ้นมา
แต่ก็ยังไม่มีท่าทีปฏิกิริยาตอบสนอง
จนกระทั่งวันนี้น้องเสียชีวิต
คุณหมอบอกว่าน้องเกิดภาวะสมองตาย

ก็เลยตัดสินใจขอบริจักษ์อวัยวะ

ดวงตา ปอด ตับอ่อน ตับ หัวใจ ไต และกระดูกอ่อน
เพื่อต่อชีวิตต่อลมหายใจให้ได้อีกสัก เจ็ดถึงสิบ คน
อนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับน้องครับ
อยากทำบุญครั้งสุดท้ายให้ลูกค่ะ
แล้วเพราะว่าเขาไปแล้วเนาะเราก็อยากทำบุญครั้งสุดท้ายให้ลูก

แล้วก็เพราะว่า รู้ว่า อวัยวะลูกเนี่ยดีทั้งหมด
สามารถช่วยคนได้มากกว่า แปดถึงสิบ ชีวิต
ก็เลยอยากทำบุญครั้งสุดท้ายนะคะ
ให้ลูกอนุโมทนาบุญเป็นบุญใหญ่ให้ลูกไป
มันไม่รู้จะให้อะไรเขาได้แล้วค่ะเนาะ
หนูก็เป็นแม่หนูก็รักเนอะ
หนูก็อยากให้ลูกหนูได้บุญไปมากที่สุด
อยากให้แบบเขาไปดีที่สุดอะค่ะ

ก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของน้องด้วยค่ะครับ